เรื่องวุ่นของวัยรุ่นเมาเหล้าขาว
ถ้าไม่เมาอาจจะขี่มอเตอร์ไซค์ปกติได้
พอเมาแล้วได้เรื่องขี่ยกล้อ
ขี่ยกล้อไปชนกับรถพี่เขาพี่เขาลงมาจัดชุดใหญ่เลย เฮ้ยอะไรอะ
เมาวุ่นมาเธอจะเพิ่งขอโทรศัพท์มาถ่ายวิดีโอ

ถนนสุวินทวงกรุงเทพมหานคร

คนขับรถเก๋งกำลังขับเข้าบ้านแหละ
แล้วก็มีแสงแวบมาไกลเดี๋ยวคุณผู้ชมเห็นใช่ไหม
เมื่อกี้นี่วื ดวืด ชัดเลย
คือเขาเห็นเห็นไม่ชัดเขาก็เลยกระพริบไฟ
พอกระพริบไฟปั๊บไฟมันสูงก็เห็นแสงไฟนี้วิ่งเข้ามา
เอาเป็นไอ้หนุ่มยกล้อมาแต่ไกลเลยนะครับ
ชนปั้งเขาให้พี่เขาลงมาดิลงมาชี้
เฮ้ยเองดูเองดูรอยที่เองทำ

ผลักอกคนขี่มอเตอร์ไซค์ไป
จากนั้นก็มีการต่อยกันชุนละมุนเลยมีช่วงหนึ่งนะ
โอ้โห ไอ้หนุ่มนั้นโดนเหวี่ยงไปหัวโดนขอบฟุตบาทไปหน่อยนะฮะ

หมอนั่นก็ยังสู้ลุกขึ้นมานั่งคนขับรถเข็นเขาที่เตะเสยหน้า
ปากเขาให้คราวนี้นอนเลยชาวบ้านต้องมาช่วยกันห้าม
คนขี่มอเตอร์ไซค์ก็พยายามจะลุกอีกเป๋ไปเป๋มาเป๋ไปเป๋มา
ชาวบ้านบอกเอ้ยเองอย่าเลยว่าเดี๋ยวจะเจ็บมากกว่านี้พอเถอะแยกออกมา
เรื่องวุ่นของวัยรุ่นยกล้อเหตุเกิดจากความเหงาเข้ามาหลายเพลงนะ
เหตุเกิดจากความเหงาในหมู่บ้านตัวเองเจอเด็กเมาเหล้าขาวนะฮะ
ขี่รถนะครับเขาก็จะขี่รถเข้าบ้านอยู่ดีมาเจอไอ้หนุ่มจอดรถอยู่ข้างทาง
คิดว่ารถคว่ำจึงชะลอดูเห็นสตาร์ทรถนะฮะก็เลยกระพริบไฟให้
จู่บิดใส่ยกล้อชนรถเฉยเลยจัดไปหนึ่งยกยังดีนะ
รอดไม้เบสบอลเหล็กไปพี่เขาว่างั้นนะฮะ

โอ้แต่ว่าก็อย่าเลยพี่นะครับอย่าใช้กำลังแก้ปัญหาเลยมันผิดกฎหมาย
ภาพก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเมาเนี่ยเป๋มาผิดก่อนอยู่แล้วนะฮะ